เย่กลับมาแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยปริศนาภาพกันนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามีช่วงตลอดพารวยที่ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยร่วมสนุกกับเราผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจตลอดข่าว
แล้วก็นำผู้โชคดีสองท่านไปร่วมพับดอกบัวกับคุณแม่นิวนาวแล้วก็พี่ดานักพับดอกบัวชื่อดังย่านปากคลองตลาด
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วการพับดอกบัวรูปแบบแรกก็คือพับดอกบัวยังไงให้เป็นดอกกุหลาบ
งงมากแต่ว่ายังไม่หมดค่ะยังมีวิธีการพับดอกบัวอีกหลากหลายรูปแบบจะเป็นยังไงติดตามกันเลยในช่วงของตลอด พา รวย ตลอด พารวย
เมื่อวานนี้ตลอดพารวยของเราก็พาคุณโอเล่และคุณนงสองผู้โชคดีจากกิจกรรมของเรา
รวมถึงน้องแบงค์เลสเตอร์ นักขายพวงมาลัยสไตล์แรปชื่อดังในโลกโซเชียล
ไปร่วมเรียนรู้การพับดอกบัวจากพี่ดา นักพับดอกบัวขั้นเทพจากปากคลองตลาด
วันนี้มาผับดอกบัวหนูต้องขอบพระคุณมากที่มา
ให้สอนให้หนูพับเป็นถึงแม้หนูจะพับยากแค่ไหนแต่หนูต้องขอขอบคุณพี่ดามาก
แต่ความสุขความสนุกยังไม่หมดนะคะเพราะเรายังเหลือการพับดอกบัวอีกสองแบบ
กับแบบที่ยากที่สุดอย่างแบบกงจักรและแบบที่คนนิยมที่สุดนั่นก็คือแบบดอกบานชื่นค่ะ
ฝีมือของทั้งสามคนจะเป็นยังไงมาร่วมเป็นกำลังใจกันต่อในตลอดพารวยค่ะ
เอาละค่ะมาถึงแบบที่สองกันบ้างนะคะ
นั่นก็คือ
เริ่มจากเลือกดอกบัวแบบไหนคะ
พับดอกบัวแบบกงจักรนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งที่ยากที่สุดนะคะ
ซึ่งก็มาจากความคิดสร้างสรรค์ของพี่ดาค่ะ
เริ่มต้นด้วยการม้วนกลีบดอกบัว
เข้ามาข้างในทีละนิดทีละนิดให้เป็นเกลียวแหลมจนถึงโคนกลีบบัวค่ะ
แล้วก็ค่อยม้วนทีละกลีบด้วยความใจเย็น
จนครบทุกกลีบจนถึงใจกลางบัว
เพียงเท่านี้เราก็จะได้ดอกบัวแบบกงจักรแล้วล่ะค่ะ

มันต้องมีทักษะคือการม้วนกลีบ
วิธีเทคนิคที่ทำให้กลีบมันแหลมให้ดูเป็นรูป

ถ้าฝึกเพิ่มอีกหน่อยผมว่าน่าจะทำ
ก่อนอื่นผมก็ไม่ได้มีพื้นฐานเรื่องการพับดอกบัว
พวงมาลัยในโซเชียลมากกว่าครับ อ๋อเข้าใจแล้วที่พี่ดาบอกว่าให้พรมน้ำนิดหน่อยเนี่ยเพราะว่ามันจำเป็นในการ
เอามาม้วน พอมีน้ำแล้วม้วนขึ้นดีได้เลย
ริง พี่น้องต้องเอียง ใช่ก็ดู ต้องเอียงข้าง
ถ้าทางน้องแบงค์จะยากทุกลายเลยค่ะ

ที่บิดาตั้งใจนำมาถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียน

พับดอกบัวแบบดอกบานชื่น
นี่เป็นแบบที่ขายดีและนิยมที่สุด
ทั้งคนไทยและต่างชาติเลยนะคะ
วิธีการก็เริ่มจากการพับกลีบทบไปมา

ให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วเก็บปลายกลีบ
ทำแบบนี้จนครบทุกกลีบรอบนอกค่ะ
จากนั้นคลี่กลีบดอกบัวชั้นต่อไป
พับครึ่งเข้าด้านในแล้วจับจีบคล้ายโบประมาณสี่ครั้ง

ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนครบ
เราก็จะได้ดอกบัวแบบดอกบานชื่นที่แสนสวยแบบนี้
เวลาที่เราไปเห็นใครที่ทำงานฝีมือแบบนี้
บางทีเราก็ต้องยอมรับความอดทนพยายามเขานะกว่า
จะทำได้หนึ่งอย่างหนึ่งดอกหนึ่งแบบ
แบบที่สามบานชื่นเป็นแบบที่ยากมาก
ก็แค่ดอกบัวก็พับแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จอะไรอย่างนี้
ทำจริงแล้วมันมันไม่ง่ายเลยครับ
ดอกบัวแต่ละชนิดมันมี ศิลปะของมันอยู่แล้ว
ครับผมอยู่ที่เราจะใส่ศิลปะเหล่านั้นยังไงมากกว่าครับ
เนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเป็นตัวอย่างของการใช้ไอเดีย
ใช้ความคิดสร้างสรรค์มาต่อยอดนะคะ
ทำให้ดอกบัวธรรมดาธรรมดาเนี่ยเพิ่มมูลค่าได้
ปกติแล้วเนี่ยกำหนึ่งมีสิบดอก

แต่พอพับออกมาแบบนี้แล้วอะขายแปดสิบบาท
เห็นไอเดียเลยนะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
และในที่สุดเนี่ยพวกเราทั้งหมดก็ทำแบบบานชื่นเสร็จแล้ว
ไหนมาโชว์กันหน่อยค่ะ นี่เลย
ถ้าทุกวันนี้กับเราอยู่ได้ก็เพราะอาชีพนี้ค่ะ
ต่อยอดชีวิตก็ได้ขึ้นมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ
จากเราส่งและเหลือจากเราส่งเราก็พอได้ค่ะ
ก็คือดอกไม้ที่เหลืออยู่เราจะได้ทำขายไปพับไป

เพราะว่าอาชีพมันสุจริตอาชีพอันนี้ทำได้ทุกคนค่ะ
ได้ค่ะก็อยากถ้าจะมาฝึกก็มาฝึกได้มาหัดได้
เดี๋ยวทำเดี๋ยวช่วยทำให้ฟรีพับให้ฟรีหัดให้ฟรีได้ค่ะ
โอ้โหเนี่ยเราได้มาลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ
พอได้ทำแล้วภูมิใจเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดี
ตลอดพารวยได้พาคุณผู้ชมทางบ้านมาร่วมกิจกรรมกัน
วันนี้ต้องขอบคุณที่สุดเลยนะคะ
สำหรับพี่ดานักพับดอกบัวแห่งปากคลองตลาดขอบคุณค่ะ

ขอบคุณน้องแบงค์ขอบคุณพี่หน่งและพี่โอเล่ค่ะ

ตลอดข่าวแล้วเจอกัน

เรามีผู้โชคดีทางบ้านไปร่วมกิจกรรมดีแบบนี้

น่าชื่นใจนะ เออไปเรียนรู้กันเผื่อจะมีอาชีพเสริมดีๆนะครับ ค่ะ
ทำให้เงินในกระเป๋าคุณผู้ชมนั้นงอกเงยขึ้นมา